เป็นคลิปของหนูน้อยวัยหกเดือน

แต่สามารถแสดงความสามารถพิเศษทางด้านกีฬา
และที่สำคัญเธอสามารถที่จะทำลายสถิติโลกได้ด้วย

ว่าเป็นกีฬาประเภทอะไรที่หนูน้อยแค่หกขวบ
จะสามารถทำลายสถิติได้ไปดูคลิปกันฮะ
คุณหนูน้อยเด็กหญิงไซล่าวัยหกเดือนยี่สิบหกวันเท่านั้นนะฮะ
ลีลาการเล่นสกีน้ำด้วยระยะทางรวม สองร้อยเก้า เมตร
โดยมีผู้ปกครองคอยจัดอุปกรณ์จัดท่าพร้อมกับยืนอยู่รอบ
เพื่อดูแลความปลอดภัยให้กับหนูน้อยไซล่า
ไซล่าวัย หก เดือนสูงแค่นะฮะสูงเพียงแค่ หก นิ้ว และยังไม่สามารถเดินได้นะครับ
ได้เล่นสกีน้ำและสามารถทำลายสถิติโลก
เล่นสกีน้ำได้ในอายุ หก เดือน ยี่สิบเก้า วัน
แต่ว่าไซล่าหกเดือน ยี่สิบหก วันให้คุณ
โดยใช้สกีน้ำไซส์เล็กจิ๋วแบบพิเศษที่ทำจากไม้
สกีฝ่าผิวน้ำข้ามทะเลสาบด้วยความเร็วเจ็ดไมล์ต่อชั่วโมง

โดยก่อนหน้านี้พ่อแม่ของไซล่าเริ่มฝึกจากการให้เธอเล่นสกีในบ้าน
โดยให้ไซล่าอยู่ในสกีแล้วก็เข็นเธอไปมา
แล้วก็ยังพาไปฝึกในสถานที่จริงอย่างสระน้ำและทะเลสาบ
ก่อนที่จะทำลายสถิติโลกแบบนี้นะครับ

ผู้ใหญ่บางคนนี่ยังทำไม่ได้เลยนะคะไซล่านี่เก่งจริ